เปิดหัวมาดูลูกนี้เส้นด้วยความเจ็บปวดวรการนุชละออยิงแล้วเข่าไปกระแทกเสาประตู
ลูกนี้เอาไปเลยความทุ่มเทสิบคะแนนเต็ม

อำพลศิลาแก้วผีจับยัดจากลูกเตะมุมช่องนิดเดียวยิงเข้าสามเหลี่ยมห้องเย็นท่าข้ามนำ สองศูนย์

แต่ดีใจได้ไม่นานเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองแต่งเข้าซ้ายข้างถนัดซัดเสียบเสาสองพาสมุทรสาครโกงความตาย
จากตาม สาม สกอร์จบเกมกลับมาเสมอห้องเย็น สี่ต่อสี่

ดาวงแก้วไม่ต้องจับซัดเต็มข้อ
บอลเลี้ยวหนีมืออภิชัยชำนาญศิลป์จุดเกิดเหตุระยะ สิบ เมตรพอดี

ปิดท้ายลูกฟรีคิกพีรพัฒน์แก้ววิไลยิงเด็ดขาด

จบเกมชนบุรีเสมอศรีสะเกษห้าต่อห้าสุดมัน